คุณผู้ชมครับในช่วงที่ใกล้การออกสลากกินแบ่งคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่อะไรเลื้อยเข้าบ้านนะมันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อได้หมดเลย
เป็นประเด็นได้ งูเงี้ยวเขี้ยวขอนะฮะเอาพาไปดูที่แรกกันก่อนนะคุณผู้ชมนี่
มาโชว์มาที่บ้านเลขที่นี้เลยนะฮะห้องเช่าเลขที่สิบเก้าทับสิบสองนะตำบลแสนสุขอำเภอเมืองชลบุรี
เจ้าของห้องเช่าเนี่ยนะหัวใจแทบจะวายนะฮะหลังเปิดประตูมาไปจ้าเอกับพี่เหลือม
ตัวอ้วนใช่นอนนิ่งอยู่บนกำแพงห้องนะฮะครั้นจะไล่ไปก็ไม่กล้าไล่เดือดร้อนก็กู้ภัยมาช่วยจับหน่อยแล้วกัน
สอบถามในตีเนี่ยอายุสี่สิบสี่ปีเขาบอกว่าโอ้โหงูตัวนี้นะ

เปิดประตูมาก็ไปเจอมันนอนสภาพนี้แล้ว
ตกใจกันใหญ่เลยเพราะว่าไม่เคยเจองูตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
สงสัยจะมาให้โชคแหละเพราะว่าก็จะใกล้ถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะฮะ
ห้องเช่านี้สิบเก้าทับสิบสองนะครับ
ไปต่อเลยค่ะที่จังหวัดชายภูมินะคะ
เขาก็เชื่อว่าน่าจะให้โชคเหมือนกันแหละค่ะนี่ค่ะ
ไม่ต้องเรียกเลยมาเองแบบนี้นะคะ
ของเทศบาลบ้านแท่นนะคะ
พาไปที่บ้านของแกแล้วหยิบเสื้อ
เสื้อลายสก๊อตแบบนี้ให้ดูมันเกิดอะไรขึ้น
คุณผู้ชมโฟกัสไปที่เสื้อตัวนี้แหละค่ะถูกแล้ว
เฮียยุ้ยแกเอามาให้ดูลองสังเกตดีนะคะ

ตรงกระเป๋าเสื้อเนี่ยแบบนี้คุณนั่นคืออะไรล่ะ
คราบงูมันลอกมาพาดอยู่ที่เหนือกระเป๋าเสื้อแบบนี้

จากบ้านเลขที่นอกจากทะเบียนรถที่ได้เห็นไปแล้ว

เฮียยุ้ยเล่าให้ฟังต่อบอกว่า
เสื้อตัวนี้ตั้งแต่ตัดมายังไม่เคยจะใส่ เลย หมู่ สาม
แวนไว้รวมกับเสื้อผ้าตัวอื่นมาประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
แล้วพอดีเมื่อวานเนี่ยตอนเช้ากำลังจะไปงานเลี้ยง
ก็เลยไปหยิบเสื้อตัวนี้มาใส่ปรากฏว่าเจอคราบงูอยู่ที่เสื้อ
แล้วพอดึงคราบงูออกมาก็เจอแผ่นนี่แหละค่ะ
ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ก็เจอแผ่นกระดาษติดเสื้อออกมาด้วย
เป็นกระดาษที่ช่างตัดเสื้อเขียนที่เสื้อเอาไว้ว่า

ยุ้ยแกบอกว่าแกก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะงูเนี่ยมันเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
แถมตัวเฮียยุ้ยเองก็เป็นคนกลัวงูด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วเฮียยุ้ยก็เลยเชื่อลึกว่าอาจจะมาให้โชคหรือเปล่านะคะ
ส่วนบ้านเลขที่เฮียยุ้ยค่ะบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ดหมู่สามตำบลบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชายภูมิเด้อ
แปลกดีเนอะ เออ เสื้อใช่ไหมมีตัวเลข เอ้าจากบ้านเลขที่เป็นเสื้อ
เอามาที่ทะเบียนรถหน่อยนะคะเอาให้คุณผู้ชมดูกู้ภัยค่ะ
ก้มส่องอยู่เนี่ยไม่ได้ส่องหาตัวเลขนะ
เขาช่วยลูกแมวลูกแมวมันเข้าไปติดอยู่ใต้ท้องรถกระบะคันนี้
หลังจากได้รับแจ้งจากเจ้าของรถบอกได้ยินเสียงลูกแมวร้องแง้วแง้ว
แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนค่ะแล้วมันก็มืดอย่างนี้ด้วย
ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือกู้ภัยก็มาเลยค่ะ
ส่องไฟค้นหาเป็นชั่วโมงหาไม่เจอ
ก็เลยลองให้เจ้าของรถสตาร์ทเครื่องดูขยับสักนิดหนึ่ง
ปรากฏว่าทำแบบนั้นได้ผลฮะลูกแมวเดินออกมาจากคัสซีพอดีเลยค่ะ
เจ้าตัวก็เลยดึงออกมาปลอดภัยสบายง่าย
เป็นแมวตัวผู้อายุน่าจะแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง
เจ้าตัวนี้เจ้าของรถเขาก็เลย
ถ้าจะเข้ามาอยู่ด้วยกันขนาดนี้แล้วไปอยู่ด้วยกันเลยละกัน
ดูตาเขาสิ เออเป็นสีฟ้านะเป็นสีฟ้านะ
เขาบอกเอาไปเลี้ยงเลยละกันชื่อว่าเจ้าบุญรอดนะคะ
เอาหมายเลขทะเบียนค่ะรถคันนี้นะคะ

อย่างที่บอกไปช่วงนี้ไม่ว่าจะอะไรเข้าบ้านอะไรโผล่มา
มันก็เป็นเรื่องของโชคลาภวาสนาได้หมดแหละ

ไปดูเรื่องของเต่ากระหน่อยที่พยาวชาวบ้านแห่
ไปดูเต่าเงินเต่าทองให้โชค
ที่สาราวัดสมณัฐทุ่มท่าตำบลท่าจำปีอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
นี่เออมันก็เป็นสีเงินสีทองเหมือนกันเนาะนะฮะ
คือเต่าสองตัวนี้เป็นลูกเต่าที่ทางพระครูบายดีกาทศพล
ยานเมธีหรือว่าครูบาหนุ่ยเจ้าอาวาสวัดนะฮะ
เขานำไข่มาจากแม่เต่าที่เลี้ยงในวัดนี่แหละ
มันไข่เอาไปฟักในตู้อบจนมันออกมาอันนี้สามเดือนแล้วอายุมันค่ะนะ

พลิกพลิกหงายขอดูท้องเต่าหน่อย
มีอะไรไหม ไปดูกระดองหน่อย ไม่รู้ว่าเห็นอะไรเหมือนกันแหละ
สังเกตเห็นเขาบอกว่าเฮ้ยมันมีมีอะไรมันเห็นจริง
เราพูดไม่ได้ให้ชาวบ้านพูดดีกว่าครับ
ป้าพอรอเรียกอย่างนี้ มันเป็นเลขห้ามีเจ็ดมีสาม
เขามองยังไงของเขาได้เห็นอะไรขนาดนั้นเนอะ

สุดท้ายแล้วแต่คุณผู้ชมจะมองล่ะครับ

ในการรับชมกันด้วยนะครับเอามาฝากกันนะฮะ